คุณผู้ชมครับช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับสงกรานต์

มันไม่ใช่คนละคนละสงการ

โอ้โถเนี่ยจะพาไปรู้จักกับสงการ
สงกรานเนี่ยนะเป็นสงกรานที่

เฮ้ยสงการที่ว่านั้นคืออะไรไปดูฮะ

มันไม่เปียกมันจะสงกรานยังไง
หมาตัวนี้ชื่อสงกราน

เขาบอกว่ามันมาขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่
เดี๋ยวม้าเนี่ยนะมาขอโชค

วัดไซตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
ไปถามกรรมการวัดคุณสมจิตอยู่เพชร
เล่าให้ฟังว่าไอ้หมาตัวนี้ชื่อเจ้าสงกราน
เป็นม้าแสนรู้เพศเมียสีแดงน้ำตาลอายุหกปี

เลี้ยงเอาไว้เอาไว้ดูเล่นนั่นแหละ

โอ้โหแล้วเจ้าสงกรานเนี่ยนะบอกว่ามีพฤติกรรมแปลก
ที่ทำชาวบ้านฮือฮา มันชอบ เดินไปหาไอ้ไข่ เดี๋ยวเดินไปหาไอ้ไข่ไม่แปลกแต่ไอ้ไข่เดินมาหาแปลกนะ
ก็ใช่ดิ แต่ทีนี้ไม่ว่าจะเดินไปหาไอ้ไข่หรือไอ้ไข่เดินไปหา
ดูแล้วลักษณะ สงกรานต์เจ้าม้าตัวนี้มันชอบไอ้ไข่มาก
นี่ไอ้ไข่ตั้งอยู่ที่บริเวณสาราหน้าวัด
คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเจ้าม้าตัวนี้สงการเนี่ยมันจะชอบไปตรงนี้นะ
แล้วมันจะไปหยุดอยู่ที่พานจุดทูปเสี่ยงโชคเป็นประจำ
จนเหมือนกับว่ามันเหมือนอยากจะมาสักการะขอโชค
อยากจะมากราบไหว้ไอ้ไข่ แล้วมันจะไปจุดประทัดไหม
แต่มันทำไม่ได้หมามันจุดประทัดไม่ได้
ถ้ามันทำได้ก็ตัวใครตัวมันล่ะครับ
ทีนี้ก็เลยต้องลำบากชาวบ้านแถวนั้นเวลาเห็นมานะ
เห็นเจ้าม้าตัวนี้เดินมาก็จะจุดทูบจุดเทียนอะไรอย่างนี้ให้แหละ
เพื่อมันจะมาสักการะอะไรก็ตามความเชื่อ
เฮ้ยเนี่ยครับคุณผู้ชมเห็นไหมมันไม่ได้มาตัวเดียวนะ มันมากับเพื่อน
มันพาเพื่อนมันมาด้วย โอ้ มันอะไร อ๋อสงสารเนอะ
สงสารคุณ
เอ้านี่ยังไม่หมดเขาบอกว่าเจ้าสงกรานเออช่วงสงกรานเนี่ยนะ
เสียงไปหมดแล้วเนี่ย สงกรานต์ชอบมาที่บริเวณพานจุดทูปเสี่ยงโชค
มันชอบมานอนตรงนี้มันนอนตรงนี้เป็นประจำ
ใครเห็นใครก็เอออึ้งในความแสนรู้ของมันนะครับ
แล้วก็มีเรื่องลึกลับนะไม่รู้ว่าลึกลับหรือว่าลี้ลับอะ
คือช่วงกลางคืนไงมีคนเคยเห็นว่าเห็นเด็กผมจุก
มาเล่นกับสงกราน ในวัดตอนกลางคืน เฮ้ยงงดิ
เด็กมาเล่นกับม้าตอนกลางคืนแล้วเป็นเด็กหัวจุกด้วย
เด็กที่ไหนจะมาเล่นในวัด นั่นน่ะสิครับ
แต่นั่นก็เป็นเรื่องความเชื่อที่เขาล่ำลือกันนะ
อันนี้ผมก็ไม่สามารถฟันทงได้
แต่ยังไงซะต้องบอกอย่างหนึ่งว่าวัดแห่งนี้ค่อนข้างจะดังแหละ
น้าพวงนายงนน่วง
ไม่ใช่น้าอะไรเดี๋ยวขออีกที
น้าพวงน้ายวงน้าน่วง น้าโย่ง น้าพวงน้านงน้าโย่ง

พูดติดติดกันไงงงเลย
คือทั้งสามน้าเนี่ยเป็นลูกศิษย์นะคะ
แล้วก็เดินทางมาที่นี่เพื่อจะมาอวยพร
อาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณด้วยเช่นเดียวกัน
โอ้โหฮือฮากันทั้งอาสมเลยทีเดียวนะจ๊ะ
แต่เรื่องราวที่ฮือฮาไม่ได้มีเท่านี้

ชื่อว่าคุณอนุวัฒน์ปานศรี

ควงแฟนมาเลยมาแก้บนกับกุมารเจ้าสัวเฮง

ด้วยการนำประทัดจำนวนหนึ่งพันนัด

พร้อมกับทูบเทียนเอามาแก้บน

งวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้รางวัลไป
ก็เลยมากราบไหว้ขอโชคท่านไป

ก็มาแก้บนกันไปตามความเชื่อความศรัทธา

ฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำนะจ้า